ผู้หญิงคนนึงเธอเป็นผู้เสียหายเธอบอกเธอขับรถอยู่อยู่กับลูกชายหกขวบ
แล้วโดนโจรอ้วนผอมทำอะไรเหมือนกับมาชี้ว่าที่ล้อรถมีอะไร
นี่คือสิ่งที่เธอแจ้งกับตำรวจแต่อยากให้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบ
แล้วจะได้รู้ว่าจริงแล้วโจรอ้วนผอมมีจริงไหม
แล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงเอาเล่าก่อนเอาที่เธอแจ้งก่อนค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือนางสาวน้ำทิพย์คล้องบ้านโค้งอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เธอไปแจ้งกับตำรวจสพอูทองเลย
บอกว่าคุณตำรวจช่วยด้วยเนี่ยดิฉันถูกคนร้ายสองคนเนี่ย
อ้วนคนนึงผอมคนนึงขับรถตามมามาประกบข้างดิฉัน
แล้วนี่เจ้าหน้าที่เขาลงไปดูเลยนะจุดที่เกิดเหตุเป็นยังไงตรงไหนอะไรยังไง
ปรากฏว่าจุดนั้นคือถนนสายบ้านตีนเป็ดที่บ้านสวนแตงหมู่ยี่สิบ
ที่ตำบลหนองโอ่งที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทีนี้เนี่ยเธอก็เล่าให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ยมาเปิดกระจก
แล้วก็ทำทีเหมือนกับชี้ไปที่ล้อล้อรถของเธอเหมือนกับมีอะไรติดอยู่
คุณน้ำทิพย์เธอก็เลย ที่ขับรถมากับลูกชายเนี่ยนะ
คุณน้ำทิพย์ก็เลยจอดรถลงมาดูตอนนั้นใจหนึ่งก็เอ๊ะเป็นห่วงแล้ว
เพราะมีลูกชายหกขวบนั่งมาด้วย
พอเธอจอดรถลงมาดูสุดท้ายโจรอ้วนผอมนั้นเป็นคนร้าย
ใช้อาวุธมีดเนี่ยจี้คุณน้ำทิพย์แล้วก็บังคับให้คุณน้ำทิพย์ส่งกุญแจรถให้
แต่คุณน้ำทิพย์ไม่ยอม คนร้ายอีกคนนึงก็เลยมาเปิดประตู

แล้วก็พากันหนีไปที่บ้านตีนเป็ดหายตัวไปเลย
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้อะตำรวจก็พาเธอไป
ชี้จุดให้ดูซิตรงไหนมันเป็นยังไงกระเป๋าเธอวางอยู่ยังไง
ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะทางพันธุ์ตำรวจเอกปราโมทโพพันธ์
ผู้กำกับการสพอูทองเนี่ยบอกว่าได้เชิญตัวคุณน้ำทิพย์มาที่โรงพัก
ก็ให้มาให้ปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าคำให้การของนางสาวน้ำทิพย์เนี่ย
ไม่สมเหตุสมผลแล้วก็มีพิรุธหลายจุด
ทีนี้พอนางสาวน้ำทิพย์เดินมาถึงตำรวจก็ถามค่ะ
ก็สืบไปสืบมาปรากฏว่าเริ่มแล้ว
เอ๊ะทำไมกลับคำให้การทำไมไม่เหมือนตอนแรกที่บอกกับตำรวจไว้
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมเอาจริงคนที่โกหกจะจำเรื่องที่โกหกของตัวเองไม่ได้
สุดท้ายนางสาวน้ำทิพย์ก็เลยยอมรับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่ถูกโจรอ้วนผอมจี้ชิงทรัพย์แล้วก็แจ้งความเนี่ย
มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงค่ะคุณตำรวจ
กุเรื่องขึ้นมาแต่งเรื่องมาทั้งนั้นเลย

เนื่องจากดิฉันเนี่ยนะเอาเงินของสามีไปเล่นพนันออนไลน์

ไม่รู้จะไปหาตังค์จากไหนมาคืนสามี
กลัวกลัวสามีจะด่าก็เลยต้องกุเรื่องโดนจี้ขึ้นมาค่ะ
ไม่ได้เรื่องจริง แล้วเงิน

จับ กดโอน

สรุปไม่ได้กดใช่ไหม
นี่สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพนะคะ

ทีนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา
คดีที่แจ้งความเท็จนางสาวน้ำทิพย์แจ้งความเท็จ
ซึ่งนางสาวน้ำทิพย์ก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ก็ต้องคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ